ตรังต้องภาวะบองหลามหาโหดโหดขนาดไหน
ฉกคนตายไปหนึ่งฮะจากนั้นลุยกินไก่แล้วก็ไล่กินหมาทั่วหมู่บ้านครับ
ไม่ได้ตัวเดียวนะเข้าใจว่าจะมาเป็นวงศาคณาญาติฮะ
พื้นที่เนี่ยบ้านโคกอกับบ้านโคกม่วง
อยู่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ชาวบ้านหลายสิบหลังคาเรือนตอนนี้ยิ้มกันเจือนเพราะอะไร
เพราะเดินอยู่ดีขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดี

บองหลาบองหลาหรืองูจงอาง
เจอแบบนี้นานยังเดือนเสร็จ
เจอแบบนี้เดือนเสร็จแล้วครับ
กำนันบ๊อบหรือระวีวัฒน์ชัยเพชร
กำนันบ๊อบเนี่ยเอาทีมงานเอาชาวบ้านเนี่ย
มาช่วยกันหลายสิบคนเอาอวนไหนอวน
อวนดักปลาเหรอใช่ใช่อวนดักปลาสามชั้น

มาล้อมพื้นที่เนี่ยประมาณสักครึ่งกิโลเมตรห้าร้อยเมตรนั่นเอง
มาล้อมพื้นที่ห้าร้อยเมตรเพื่อหวังว่าจะดักจงอาง
เพราะก่อนหน้านั้นมีเหตุสลดใจเกิดขึ้น
หนุ่มใหญ่คนหนึ่งวัยสักห้าสิบชื่อว่าพี่มานิตมานิตเทวกุล
โดนบองหลาหรือจงอางกัดตายเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเข้าป่าเข้าป่าไปหาไม้ทำคันเบ็ด
เมียเขาก็รอเมียรออยู่ที่บ้านรอแล้วรอเล่า
ผัวไม่กลับบ้านแล้วไงก็เดินทางไปในพื้นที่
ที่รอยต่อระหว่างถนนกับป่ากับป่า เห็นมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ของพี่มณิษฐ์เนี่ยจอดอยู่อ้าวแล้วตัวพี่มณิษฐ์อยู่ไหน
เข้าไปในป่าพอเข้าไปในป่าเห็นว่านายมานิดเนี่ยนอนเสียชีวิตแล้ว
ภาพเขียวช้ำไปทั้งตัวเลยสันนิษฐานว่าน่าจะโดนงูกัด
สันนิษฐานแบบนี้แต่พอมาส่งที่โรงพยาบาล

ใช่เพราะอะไรมีเขี้ยวงูกัดอยู่ที่ตัว
ของคุณมานิดด้วยเบื้องต้นตรวจสอบแล้วนะครับ
น่าจะเป็นงูจงอางหรือบองหลา
จากนั้นมาชาวบ้านก็เริ่มเห็นงู
เลื้อยไปเลื้อยมาเลื้อยมาเลื้อยไป
ไปกินไก่ไปไล่กินหมา

ดังนั้นชาวบ้านเขาก็เลยภาวะว่าบองหลารอบนี้เนี่ย

สภาพอะไรนะเป็นวงจรชีวิตของมัน

เข้าใจว่าเบื้องต้นนี้น่าจะสักสามสิบตัว
พี่เคยรู้บองหลาภาคใต้อะ

สภาพอากาศของภาคใต้เนี่ยบองหลามันชอบด้วยพี่ต้น
ชอบที่สุดเลยใช่ไหมฮะ นี่ฮะนี่คือบองหลามหาโหด
เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะฮะ โอ้